จะต้องบิดไปบิดมาบิดไปบิดให้สีเหมือนกัน

ไม่เคยค่ะ บอกตรงๆเลยและตอบเร็วมากด้วยนะคะ

แต่ตอนนี้เครือข่ายนักวิชาการด้านสารเคมีออกมาเปิดเผย

ใช่ค่ะบอกว่าเป็นของเล่นเด็ก
ทำจากพลาสติกรีไซเคิลมีพิษ

ใช่ค่ะและหลายคนก็ทำได้เร็วมากด้วยนะคะ
เป็นหนึ่งในของเล่นยอดฮิตของเด็กในปัจจุบัน

เป็นข้อมูลจากมูลนิธิบูรณนิเวศนะคะ
รวมทั้งเครือข่ายนักวิชาการสารเคมี

ว่าผลสำรวจ ยี่สิบหก ประเทศทั่วโลกรวมทั้งไทยด้วย
แล้วก็พบว่าสองในเก้ามีส่วนผสมของสารหน่วงการติดไฟชนิดที่มีองค์ประกอบโบรมีน
เป็นสารอันตรายปนเปื้อนในปริมาณสูง
มีการส่งผลกระทบต่อสมองทำลายระบบประสาท
และที่สำคัญก่อให้เกิดโรคมะเร็งได้อีกด้วยนะคะ
ไม่มีการกำจัดสารอันตรายกลุ่มนี้ออกไปก่อนจากการที่เคยไปอยู่ในวงจรผลิตไฟฟ้าต่างๆ
และสามารถเข้าสู่ร่างกายได้ด้วยการสัมผัส การหายใจ การรับประทานเด็กบางคน ครับ
ถ้าสมมุติเป็นเด็กมากบางทีของเล่นอะไรเขาก็หยิบเข้าปากไงคะอันนี้อันตรายมาก
หลังจากนี้เครือข่ายนักวิชาการสารเคมี ยี่สิบหก ประเทศทั่วโลกนะคะ
จะมีการผลักดันรัฐบาลนานาชาติ ออกข้อบังคับ และมาตรการเชิงป้องกันคุมเข้มการใช้สารอันตรายกลุ่มนี้
สำหรับการรีไซเคิลในทั่วโลก พร้อมออกมาตรการภายในประเทศควบคุมเรื่องนี้เพิ่มเติมเข้าไปอีกด้วยค่ะ